ได้มีการจัดทำเป็นคลิปวิดีโอ

หลังจากช่วงเวลาที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าวันแล้ว
ที่คนไทยนั้นอยู่ในภาวะห่วงเวลาของความทุกโศก
ความเศร้าอาดูลอาลัยในความรัก
ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระมหากษัตริย์
ผู้เปรียบดุดดังพ่อแห่งแผ่นดิน

ขอย้อนกลับไปวันที่ สิบสาม นะครับ
แต่พอข่าวเริ่มชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นช่วงเย็นๆเนี่ย
ทางบ่าวสาวเนี่ยก็เริ่มแบบ
เริ่มไม่ใช่ความสุขแล้วเริ่มเศร้าแล้วก็
ไปร้องไห้ในรถตู้บ้างก็มี

จริงทีมงานเนี่ยยังยังไม่ได้เลิกงานเลยครับ

แต่ว่าทุกคนเนี่ย ทำงานกันไม่ได้แล้ว
วันรุ่งขึ้นก็หยุดงานครับ
เพื่อที่จะไปรักษาจิตใจตัวเองกันก่อน
นี่คือความรู้สึกและมุมมองของ

ที่ตกอยู่ในห่วงแห่งความทุกข์
จากการสูญเสียพระมหากษัตริย์
ผู้เป็นที่รักและเทิดทูลยิ่ง
ของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ
กับการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน
แต่นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้
สิ่งที่ช่างภาพชื่อดังมองเห็นและรับรู้
ก็คือความโศกเศร้าที่มิอาจจางหายไป

ทำให้เขาเกิดคำถามผุดขึ้นมาในใจว่า

ประเทศไทยจะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างไร
หลังจากช่วงนั้นประมาณสักวันสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังอยู่ในสภาวะที่ซึมเศร้ากันอยู่

ผมผมรู้สึกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย

เพราะ เศร้าโศกเสียใจกัน จนเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนความเสียใจเนี่ย ให้
และนี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจ
คนไทยทั้งประเทศต้องดู
เลือกใช้เลขเก้าไทย สื่อความหมายแทนในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขณะที่อีกในหนึ่งก็สื่อถึงประเทศไทย
ที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าหรือจะเป็นก้าวที่ถอยหลัง
ล้วนขึ้นอยู่กับคนไทยทุกคน
การเขียนเลขเก้าเนี่ยเปรียบเสมือนกับ พระองค์ท่านนะครับ
ทำงานเหมือนเป้าหมายของพระองค์ท่านอยากให้ประเทศ พัฒนาเจริญเนี่ย

พี่น้องประชาชนจะต้องช่วยกันเขียนให้จบ
แต่ยังเขียนไม่จบ แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ทำให้การเขียนถอยหลัง
ก็เหมือนนี่ประเทศไทยกำลังจะเดินถอยหลังกันหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดทุกคนเปลี่ยนเปลี่ยนการ เสียใจเนี่ยเป็นพลังเนี่ย
มันก็จะทำให้เลขเก้าเนี่ยเขียนจบได้

ยังฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยที่ได้ชมคลิปว่า
ไม่อยากให้เป็นเพียงการดูคลิปแบบผ่านแล้วผ่านเลยไป
เพราะการรู้จักหน้าที่ของตัวเอง
และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทุกคน
จะสามารถตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ที่ขอแปรเปลี่ยนความโศกเศร้าเป็นพลังสร้างสรรค์
ทำหน้าที่ช่างภาพจิตอาสา
นำทีมงานถ่ายภาพให้กับประชาชน
โดยเฉพาะคนเท่าคนแก่ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
เพื่อเฝ้าถวายสการะพระบรมศพ
ที่ท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวังฟรี
โดยหวังให้เป็นบันทึกความทรงจำอันทรงคุณค่า
ที่ไม่อาจประเมินเป็นราคาหรือเม็ดเงินได้
ลาวัลย์ จรุณรัตนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน